พาไปที่นครนายกค่ะ เรื่องของการเมายาบ้าคลุ้มคลั่ง

ไปทำลายข่าวของเผาเสือเผาผ้าของญาติพี่น้องหนักสุด

ญาติก็เลยต้องเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัวค่ะ

ทำลายข้าวของเผาเสือเผาผ้านี่ค่ะแล้วก็ลามพานขู่ว่าจะเผาบ้านเลย
กระโดดลงคลองค่ะเพื่อหนีตำรวจสุดท้ายหนีไม่รอด
ไปลากขึ้นมาจากน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
ตำรวจสพเมืองนครนายกเข้าไปจับกลุ่ม
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยชนลประสิทธิ์สิบสองค่ะ
ก็มีอุปกรณ์ไปพร้อมนะคะเรื่องของการควบคุมตัวชายคุ้มคลั่งค่ะ
ไม้งงไม้งามอะไรมีไปหมดไปช่วยระงับเหตุ
คือตอนแรกตอนไปถึงบ้านนะคะบ้านถูกลื้อเข้าของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
คนที่ลงมือคือนายสุเมษอายุยี่สิบเจ็ดคนนี้แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์หนีดูที่บ้านนะคะ ครับ
สภาพบ้านกระจัดกระจายข้าวของเละไปหมดเลย
ตอนไปถึงบ้านมันเห็นแค่นี้ไม่เห็นตัวนายสุเมฆ

นางสำรานอายุเจ็ดสิบห้าเป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่านายสุเมฆเป็นหลานติดยาบ้างอมแงม
เมายาทีไรคลุ้มคลั่งทุกที
จนเนี่ยล่าสุดอาการหนักมากทำลายข้าวของ
เสื้อผ้าก็เอามาเผาขู่จะเผาบ้าน
ญาติก็กลัวไงคะกลัวว่าจะเผาบ้านจริงกลัวจะทำจริง

พอรู้ว่าแจ้งตำรวจหลานชายเขาก็หนี

แล้วย้อนกลับมาอารวาสอีกรอบนึงแต่สุดท้ายก็หนีไม่รอดนะคะ
ก็ถูกควบคุมตัวเนี่ยค่ะตามภาพนี้อุตส่าห์หนีลงคลอง

จักรยานยนต์หนีไปแล้วใช่ไหมคะที่มาจับได้ตรงนี้ก็เพราะว่าเขาย้อนกลับมาจะก่อเหตุคลุ้มคลั่งอารวาสอีก จะย้อนกลับมาก่อ

ไงคะแล้วตำรวจบอกว่าเห็นจอดรถจักรยานยนต์ไว้ข้างหนองน้ำเลยล้อมหนองน้ำเลย
แล้วเห็นหัวคนโผล่อยู่ในน้ำ เลยรู้ว่านายสุเมธซ่อน ครับ
อยู่ในน้ำก็ลากตัวขึ้นมาเบื้องต้นก็ต้อง
ไปตรวจหาสารเสพติดนะคะแล้วก็ต้อง
มีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อค่ะ